แต่ว่ายังมีอาหารพื้นบ้านตามท้องถิ่น

คุณยุธยาตุ้มมีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเรา
พาคุณผู้ชมไปลุยอีสานกันนะครับ

วันนี้จะพาไปสำรวจป่าในยามหน้าแล้งนะครับ

มีอะไรบ้างครับ เดี๋ยวไปกันเลยครับ

อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรำ
เข้าไปหาพืชผักของป่าเป็นประจำ
โดยเฉพาะฤดูฝนเห็ดป่าจะออกเยอะมากครับ
แต่ช่วงหน้าร้อนแบบนี้สภาพก็แห้งแรง

เข้าไปแล้วก็ช่วยกันดูช่วยกันมองแล้วก็ช่วยกันหา
สองห้างนี่มามาเอาห้างนี่ก็นี่สองห้างนี่เร็วห้างบนใหญ่เลยนี่ของแท้เลยบาทนี่ ของแท้เลยบาทนี่ โอ้ยคอยเฮ็ดนะ โอ้โห ได้หลายบ่ล่ะนี่ สองห้างคนแล้ว
โชคดีเจอรังมดแดงที่มีไข่อยู่พอสมควร
คุณพี่บุญมีนินชัยสมาชิกสภาเทศบาลตะบนยายแย้มวัฒนาคนนี้
เป็นมือแห่ไข่มดแดงมือดีอันดับต้นๆของหมู่บ้านเลยทีเดียวครับ

จะพาไปเก็บผักหวานป่า ต้องปีนเขาหน่อยนะครับ
ไม่นานก็เจอต้นผักหวานป่าต้นประจำ
มีร่องรอยคนมาเก็บไปก่อนหน้านี้แล้วก็เลยได้ไม่มากนัก

บุกป่าฝ่าดงกันต่อไปเก็บผักอีนูน
ซึ่งผักอีนูนนั้นมักขึ้นตามต้นไม้ต้องปีนแล้วครับ
นี่เลยครับคุณลุงทวีสุนนารา
ปีนเก็บไปขายเป็นประจำชำนาญทุกต้น
เสร็จจากหาของป่าก็มาต่อในคลองธรรมชาติบ้านโนนเจริญ
สภาพน้ำช่วงนี้ก็เหลืออย่างที่เห็นครับ
ชาวบ้านพาลงน้ำหากุ้งแล้วก็หวานแห
ผมลองหว่านดูบ้าง ครั้งเดียวพอเลยครับ
หวานแหดูแล้วไม่น่าจะได้ปลานะครับ

ผมก็เพิ่งจะเคยเห็นวิธีการลากตะข่ายจับกุ้งแบบนี้นะครับ

เห็นได้แบบนี้ยุธยาต้องลอง
อารมณ์เหมือนไถนานะครับสนุกดีเหมือนกัน
เทคนิคก็ไม่มีอะไรมากครับไม่ช้าไม่เร็วเกินไป

ผมเรียกเจ้าตัวนี้ว่าสวิงยักษ์จับกุ้งได้เยอะจริงครับ
กุ้งทั้งหมดที่ได้ใช้สวิงยักษ์เดินไปเดินมาสองรอบเท่านั้น

เมื่อได้มาแล้วก็จัดการปรุงอาหารกลางทุ่งนาแบบนี้ครับ
เมนูวันว่านวันนี้ขอนำเสนอ
ก้อยกุ้ง และก็กุ้งเต้นครับ
อกจากนี้ยังมีลาบไข่มดแดงที่หามาได้สด
ส้มตำปลาร้านัวกลิ่นหอมยั่วยวนใจ
นี่ก็คือวิถีชีวิตชาวบ้านภาคอีสานในยามสภาพพื้นที่แห้งแรงนะครับ
แต่ที่นี่ยังมีของพื้นบ้านที่หากินได้ในท้องถิ่น
แต่ฝากถึงลูกหลานให้เห็นคุณค่า
แล้วก็ร่วมกันอนุรักษ์รักษาป่าและน้ำไว้ด้วยนะครับ
ยุธยาตุ้มมีข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน